คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องนี้ดีกว่านะคะ

อกเล็กบอกเลยว่าเรื่องใหญ่สำหรับสาวนะคะ
อย่างเรื่องนี้คนนี้เลยคุณเบนเรวิยานันต์นะคะบอกโอ้ปัญหาเรื่องหน้า
ใจหนูจะไม่ทนมาแล้วค่ะพี่ ค่ะ เออ มาบ่นท้อแท้กับบันเทิงไทยรัฐว่าโอ้ยใส่เสื้อผ้าเกาะอกหรือว่าชุดอะไรก็มีดูอะไรอะไรเนี่ยนะ จนแบบโอ้ยมันไม่มีหน้าอกค่ะพี่นาง เรน ค่ะ อืม
อยากทำนะคือใจหนูหนูอยากทำ
แต่ตอนนี้มันยังไม่มีเวลาที่จะไปทำ
ตอนนี้คือรู้สึกว่าใส่ชุดอะไรก็
หลวมไปหมดมันไม่มีอะไรให้เกาะแล้วอะตอนนี้อะไรอย่างนี้
ตอนนี้มันสังคมเปิดมากขึ้นแล้ว

มันอยู่ที่ความชอบของบุคคลมากกว่า
แล้วก็ความมั่นใจในของตัวของคนคนนั้นอะไรอย่างนี้
ในอนาคตอาจจะค่ะแต่ก็ยังไม่รู้เพราะว่า
แม่เนี่ยขอไว้ว่าไม่อยากให้ทำเราทำมัน
ทำให้เราแบบทำงานได้ดีขึ้นนะแม่อะไรอย่างนี้

ค่ะคุณมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
คือเรื่องของหน้าอกผู้หญิงก็เป็นเรื่องใหญ่อะคุณอกหัก
ไม่เป็นไรหรอกเอาจริงเดี๋ยวนี้ผู้หญิงสวยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าแบบหน้าอกหน้าใจจะต้องสะบึมพึ่มอย่างเดียวนะ

ว่าเบนเขาก็สวยในแบบของเขาอยู่แล้วนะคะ